คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุระทึกที่จังหวัดยะลานะครับ
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้ขณะกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่ม
ยกพวกตะลุมบอลกันหน้าร้านอาหารตามสั่ง
แล้วคุณคิดดูว่าทรัพย์สินของร้านอาหารตามสั่ง
โต๊ะเอ่ยเก้าอี้เอ่ยจานชามเอ่ยกระทั่งถังแก๊ส
ถูกกลุ่มวัยรุ่นใช้เป็นอาวุธในการปลาใส่กัน
คือหยิบจับอะไรได้ปลาใส่กันหมดเลยนะฮะ เครื่องแบบนี้ค่ะ
ครับนี่แหละครับคลิปกล้องวงจรปิดของร้านขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะฮะ
ข้างร้านอาหารตามสั่งจุดเกิดเหตุจับภาพได้
ขณะสองกลุ่มวัยรุ่นกำลังมีเรื่องตะลุมบอลกันนะฮะโยนข้าวของใส่กัน
และที่สำคัญมีการชักอาวุธปืนเตรียมยิงฝ่ายตรงข้ามด้วย
แต่ว่ากระสุนด้านนะครับจากนั้นก็เลยมีการตะลุมบอลกัน
ภายในร้านขายอาหารตามสั่งเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึก
เวลาประมาณตีหนึ่งนะครับของวันที่หกกันยายนที่ผ่านมา
เจ้าของร้านขายอาหารตามสั่งเธอเป็นผู้หญิงนะเปิดเผยบอกว่าช่วงเกิดเหตุ
จริงมันก็ตีหนึ่งแล้วร้านปิดแล้ว
แต่ก็ยังพอจะมีลูกค้าที่นั่งอยู่หน้าร้าน ขณะนั้นเองนะครับ
มีวัยรุ่นสองกลุ่มมาประจันหน้ากันที่หน้าร้านของเธอ
ว่าน่าจะมีการบาดหมางกันมาก่อนเข้ามาตะลุมบอลภายในร้าน
ข้าวของภายในร้านเสียหายหมดเลยจานเอ่ยเก้าอี้เอ่ยโต๊ะเอ่ยนะฮะ
มันคว่างใส่กันหมดเลยรวมถึงถังกงถังแก๊ส
คว่างใส่กันด้วยและเธอเห็นกับตาเลยนะฮะ
มีวัยรุ่นมีปืนมาด้วยนะครับ ตำรวจเนี่ยสอบสวนเบื้องต้นก็พบว่าก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์วัยรุ่น
ใช้มีดแทงกันที่บริเวณผังเมืองสี่ในเขตเทศบาลนครยาลา
ซึ่งน่าจะมีความเชื่อมโยงกันกับเหตุการณ์ที่มาตะลุมบอลกันอีกครั้ง
ที่ร้านขายอาหารตามสั่งนี้นะครับเพราะว่ามีคู่อริเนี่ยมาถามว่าใครแทงน้อง
ภูมิกับการสพเมืองยาลาเปิดเผยนะครับว่าขณะนี้ได้สั่งการ
ตำรวจชุดสืบสวนและสอบสวนเร่งตรวจสอบเส้นทางก่อน
แล้วก็หลังก่อเหตุเส้นทางทั้งก่อนแล้วก็หลังก่อเหตุ

โดยลงพื้นที่ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดโดยรอบจุดเกิดเหตุ

เพื่อนำตัวกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่ม
มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ